ที่ชนบุรีเนี่ยมีวัยรุ่นชายคนหนึ่งถูกรุมทำร้ายนะฮะทั้งแทงทั้งกระทืบจนบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้อาการยังโคม่านะครับก็สืบเนื่องจากการไปเที่ยวงานรถแห่ที่ชนบุรี
เมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมานะฮะเขามีพวกรถแห่เครื่องเสียง
มาแสดงกันเยอะเยอะนะครับมีคลิปเหตุการณ์ในช่วงเกิดเหตุด้วยนะครับ
ตอนที่คนเจ็บนะที่โคม่าอยู่เนี่ยถูกรุมทำร้ายถูกแทงเข้าไปถูกกระทืบด้วย

ตอนนี้ต้องคือทางญาติเนี่ยบอกว่าอาจจะต้องตัดไตทิ้ง
แต่เดี๋ยวคุณหมอเขาแจ้งความคืบหน้าอีกทีหนึ่ง
ก็สืบเนื่องจากไปเที่ยวงานรถแห่เมื่อสิบสองเมษายนนะครับ
โดยยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับคนก่อเหตุมาก่อน

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ชนบุรีนะครับ
ไปคุยกับทางฝั่งคนเจ็บนะฮะคนเจ็บชื่อนายพีรวัตรสง่าศรีหรือตุ๊ก
นะอาการตอนนี้ยังสาหัสนะครับแพทย์ต้องใช้ที่วัดชีพจรการเต้นของหัวใจ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ให้งดข้าว
เพิ่งจะเริ่มให้อาหารอ่อนได้เมื่อเช้านะครับ
มีแฟนแล้วก็พ่อกับแม่ที่อยู่ที่สุรินทร์ก็มาคอยดูแลอาการอย่างใกล้ชิด
ทีมข่าวได้คุยกับนางสาวสิริรัตน์นะที่เป็นแฟนของคนเจ็บ
เขาเล่าเรื่องให้ฟังแบบนี้ครับเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ทาง ผู้เจ็บเนี่ยนะฮะนายพีรวัตรกับแฟนสาวพร้อมกับเพื่อนอีกห้าหกคน
เขาจะมีงานรถแห่ก็เลยแวะไปเที่ยวกัน
ก็ไปเที่ยวในงานไปเต้นที่หน้ารถแห่อะไรเสร็จ
ก็ชวนกันกลับประมาณห้าทุ่มครึ่งตอนนั้น
มีกลุ่มเพื่อนเดินนำหน้าส่วนนายพิรวัตรคนเจ็บกับแฟนสาวเดินรั้งท้าย
แล้วอยู่ดีมีวัยรุ่นสี่ห้าคนคาดว่าเป็นพวกเจ้าถิ่น
ซึ่งยืนยันว่าไม่รู้จักกันมาก่อนไม่มีเรื่องอะไรเลยนะ
เดินพุ่งเข้ามาหาแล้วถามว่าอยากมีเรื่องหรือไง
แล้วหนึ่งในนั้นก็ปรีเข้ามาใช้อาวุธซึ่งแฟนสาวบอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นเหล็กขูดชาร์ป
้วงแทงไปที่นายพีรวัตรแฟนนุ่มของเธอที่แถวใต้ราวนมด้านซ้ายแล้วก็ที่เอว
ซึ่งนายพิรวัตรก็พยายามวิ่งหนีแต่ว่าที่สุดแล้วก็ล้มลง
แล้วผู้ชายพวกนี้ก็มาตามกระทืบซ้ำอีกหลายครั้งก่อนจะพากันแยกย้ายหลบหนีไป
แล้วเขาก็บอกว่าอยากมีเรื่องใช่ไหมแล้วก็เขาก็หยิบอาวุธจากในกางเกงเขาค่ะประมาณถกเสื้อขึ้นแล้วหยิบออกมาประมาณเนี้ยค่ะแทงเข้าที่แฟน ตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาพูดแค่พูดว่าแค่แค่นั้นเอง ใช่แค่พูดคำว่าอยากมีเรื่องใช่
อาการเขา แรกๆนี้รอแรกใช่ไหม ใช่ คือห้าสิบห้าสิบอะค่ะ ใช่
พอผ่าตัดแล้วก็มีการผ่าตัดเย็บกระบังลมนะคะแล้วเขาก็มีเลือดออกตรงปอดนะคะ
แล้วก็มีไส้ฉี่ขาด ม้าม ม้ามเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือน
ไตได้รับการกระทบกระเทือนมีห้อเลือดอยู่
ตอนแรกที่มาเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่า ก็มีโอกาสที่จะได้ตัด
เพราะว่าถ้าห้อเลือดในไตมันไม่ดีขึ้นนะคะใช่
แต่ตอนนี้อาการล่าสุดวันนี้ก็ดีขึ้น
ส่วนอาการบาดเจ็บของนายพิรวัตรนะครับ
เจ้าของไข้บอกว่าตอนแรกที่มารักษาเนี่ย
ต้องเข้าห้องผ่าตัดเพราะว่ามีอาการเลือดออกในท้อง
แล้วก็มีลมรั่วในปอดนะครับต้องผ่าตัดฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือ
ส่วนที่บริเวณไต พบว่าเกิดจากการถูกกระทืบในตำแหน่งของไต
ทำให้มีเลือดออกที่ไตแต่แพทย์ยังไม่จำเป็นต้องตัดไตทิ้งนะฮะ
เพราะว่ายังสามารถให้คนไข้อยู่นิ่งเพื่อให้เลือดหยุดไหลเองได้นะครับ
คาดว่าต้องใช้เวลาประมาณอีกสองอาทิตย์นะครับที่จะต้องดูอาการให้แน่ใจทั้งหมดก่อนว่าปลอดภัย หลักการรักษาตัวการบาดเจ็บของไตถ้าเกิดเป็นลักษณะในกรณีที่ถูกกระแทกหรือว่า ถูกทำร้ายมาโดยที่ไม่ได้ถูกของมีคมแทงนะครับถ้าเกิด มันเลือดมันไม่ได้ขยายขนาดมากขึ้นหรือไม่ได้ออกเพิ่มขึ้นมันสามารถที่จะหยุดเองได้เราจึงตัดสินใจให้การรักษาโดยการให้คนไข้เนี่ยอยู่นิ่งๆแล้วก็พักฟื้นในห้อง ไอ ซี ยู
เพื่อที่จะรอกระบวนการในการที่ให้เลือดเนี่ยมันหยุดไหลได้เองเพื่อที่จะเก็บรักษาไตข้างข้างที่ได้รับบาดเจ็บไว้
ล่าสุดนะครับพลตมตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
บอกว่าตอนนี้ตำรวจตามจับกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้วหนึ่งคนนะฮะแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะครับ
เดี๋ยวกำลังขยายผลไปจับคนที่ร่วมก่อเหตุอีก สี่ห้า คน คาดว่าพรุ่งนี้ช่วงเช้าก็น่าจะแถลงข่าวแล้วก็พาไปทำแผนไปชี้จุดอะไรพวกนี้ได้นะครับ